ดูแลตัวเองนี่เรื่องสุขภาพมาเลยจ้ะ
ใครบ้างจ๊ะหันซ้ายกรอบหันขวามันกรอบ
หันหลังกรอบอีกทีนึง
กระดูกมันไม่ค่อยดีคุณผู้ชมค่ะมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่
จะพาไปดูสาวค่ะที่เขาเนี่ยเอวอ่อนเลยนะ
ขยันบริหารร่างกายเหลือเกินค่ะ
เผื่อใครสนใจไปทำตามบ้างอะไหนคนแรกมาดูนิดนึง

กิจกรรมดูแลรูปร่างสุดโปรดอย่างพีราทิสค่ะ
บอกเลยว่าปังมากนอกจากหุ่นของน้องก้าวจะดีเวอร์แล้วนะ
คุณคุณดูลีลาซะก่อนท่าทางของน้องค่ะ
พริ้วไหวดังสายน้ำเคลื่อนไหวแต่ละครั้งโอ้โหมันชวนมองไปซะหมดเลย
แต่เห็นน้องก้าวทำท่าทางแบบดูสบายขนาดนี้นะคะ
บอกเลยว่าแต่ละท่าเนี่ยมันไม่ง่ายนะมันเป็นท่าที่ยากเท่านั้นเลย
ต้องใช้กำลังแขนค่ะมีการเกรงแขนมีการใช้กำลังขา
แล้วก็แกนกลางลำตัวต้องแข็งแรงสุดเลยนะคะ

ฉันเคยลองพยายามเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งร้าวกว่าเดิมร้าวทั้งตัวเลย
นะคะตอนนี้นางเอกคนสวยสาวแมทพิรณีค่ะกำลังอินเลยกับโยคะนะคะ
แมทเนี่ยเธอเพิ่งเริ่มมาได้เดือนกว่าเอง
ก็เริ่มจากค่อยนั่งสมาธิกันก่อนละกันยืดเหยียดเบา
สักพักตัวเริ่มอ่อนจ้ะท่ายากก็เริ่มมานะคะสะพานโค้งนิดนึงก็ละกันชิว
แต่พอฝึกไปนานคุณผู้ชมเขามีคลิปโชว์ความปังนะโยคะ
บอกเลยเนี่ยท่ายากคุณผู้ชมไปลองดูคลิปกันดีกว่าค่ะ
โห
เมื่อกี้ไม่น่าเลยไม่น่าพยายามทำตาม

แต่เรื่องยืดตัวสำคัญมากคุณผู้ชม
เพราะว่ากิจกรรมในแต่ละวันเราทำอะไรซ้ำอย่างคนอยู่หน้า
จอบางคนแบบตำส้มตำบ่อยมันต้องยืดนะ

แล้วก็ไปร่ำไปเรียนกับคุณครูกันดีกว่านะคะ